พูดถึงเรื่องของบรรรถบรรทุกเนี่ยนะคะ

ไม่ปิดแล้วเนี่ยนะคะพอหล่นออกมาอยู่กลางท้องถนน

ว่าน่าจะเป็นรถบรรทุกที่ไม่ใช้ผ้าใบปกคลุมนี่แหละ
เขาขนทรายค่ะไปตามท้องถนน
และทรายมันกระฉอกออกมาจากรถบรรทุก

รถจักรยานยนต์ขี่ผ่านไปช่วงนั้นพอดี
ล้มระเนระนาดเลยคุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมเห็นทรายที่มันอยู่เต็มสองเลนของถนนนี่ไหม
พอรถจักรยานยนต์เขาขี่ไปเอาล้มก่อนคันแรก
หลังจากนั้นกลุ่มที่เขาขี่มาด้วยกันล้มกันหมดเลยค่ะ

คือไอ้เม็ดทรายที่มันไปกองอยู่บนพื้น
มันลดแรงเสียดทานพอมันลดแรงเสียดทานปุ๊บ
มันทำให้ลื่นไงลื่นเสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็นภาพนี้แหละ

มักง่ายของคนขับรถบรรทุกแล้วก็เจ้าของกิจการรถบรรทุกนี้ด้วยเนี่ยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าคลิปนี้มันมาจากกล้องวงจรปิดของรถยนต์
คันที่เขาขับตามมาสติดีมากมากเลยค่ะ
ชะลอความเร็วก่อนหลังจากนั้นดึงเบรกมือด้วย
ถ้าสมมุติว่าดึงไม่ทันล่ะและเหยียบไปเลยนะ
คันที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะแล้วคนนั้นเห็นไหม
เขาก็วิ่งหนีเข้าข้างทางเพราะว่าเขาเห็นว่ามีรถยนต์ตามหลังมา
โอ้โหเหตุการณ์เนี้ย ชุนละมุนวุ่นวายมากเลยนะคะ
แล้วก็เฉียดจริงเฉียดจะมีผู้เสียชีวิต

แต่คลิปนี้นะคะหลังจากที่เขาโพสต์ออกมา
แล้วก็มีคนแชร์ต่อไม่ได้ถูกระบุว่าเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามดูแล้ว

สำหรับผู้ประกอบกิจการรถบรรทุกทั้งหลายนะคะ
คุณอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นก็ได้